ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดตราด
เป็นเหตุการณ์ที่คาดว่าสืบเนื่องมาจากประตูไฟฟ้า

เหตุการณ์เกิดจากประตูไฟฟ้าประเด็นมันเป็นแบบนี้ค่ะ

เขาจ้างผู้รับเหมาเป็นพ่อลูกนะคะ
มาติดตั้งประตูไฟฟ้าให้
ฝั่งหนึ่งฝั่งเจ้าของโรงงานเนี่ยอ้างว่าสองผู้รับเหมาเนี่ยติดตั้งประตูไฟฟ้าให้ไม่ดีมันใช้งานไม่ได้แล้วก็พูดจาไม่ดีจะมาทำร้ายเขาด้วย ยิงปืนใส่เขาเลย
เหมาว่าบาดเจ็บสองคนแต่เรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ
ทางฝั่งญาติของคนเจ็บเขาบอกว่ามันไม่ใช่
ประตูไฟฟ้ามันใช้งานได้ดีมันไม่ได้มีปัญหาเลย
ทางฝั่งนั้นนั่นแหละติดเงินค่าจ้าง

ค่าไปติดตั้งประตูไฟฟ้าจ่ายเป็นงวดงวดสุดท้าย
หมื่นนึงยังไม่จ่ายเขาสักที
พอเขาทวงถามก็มายิงใส่เขา
นี่เรื่องมันมีสองมุมแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพเขาสมิงไปตรวจสอบค่ะ

อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดบาดเจ็บ
สองรายนะคะคนเจ็บเป็นพ่อลูกกันนะคะก็เป็นผู้รับเหมาติดตั้งประตูไฟฟ้าค่ะนายจิระจิตหานอายุห้าสิบเก้านายรัฐพลจิตหานอายุยี่สิบหกนะคะ
ถูกยิงที่ลำตัวคนละนัดค่ะเจ็บหนักเหมือนกันนะคะ
ถูกนำส่งโรงพยาบาลเขาสมิงคือเสียเลือดมาก

คนก่อเหตุก็คือเจ้าของโรงงานขายปุ๋ยนี่แหละ
ชื่อว่านายจักรีธรรมวัฒนากุล
หลังก่อเหตุก็เอาปืนสิบเอ็ดมมที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
มอบตัวกับตำรวจสพเขาสมิงนะคะ
นายจักรีบอกว่าก็เขาเรียกผู้รับเหมาทำประตูเนี่ย

ส่วนที่เหลือหมื่นนึงเนี่ยตามที่ตกลงกันไว้
แต่นายจิระผู้เป็นพ่อค่ะ

เขาไปห้ามแล้วก็บอกว่าอ้าวงั้นช่างสองคนเนี่ย

ใจเย็นก่อนก็แล้วกันค่อยมาคุยกัน
แต่ตัวนายจักรีเจ้าของโรงงานบอกว่า
ผู้รับเหมาสองพ่อลูกไม่ยอมหยุด
เขาก็เลยไปเอาปืนมาพกเอาไว้

พ่อลูกผู้รับเหมาเนี่ยจะมาทำร้ายเขาก่อน
เขาก็เลยยิงขู่ไปที่ล้อรถจนยางรั่ว
ทีนี้นายจิระผู้เป็นพ่อเนี่ย

นายรัฐพลผู้เป็นลูกเนี่ยก็วิ่งมาจะทำร้ายเขาอีก
เขาก็เลยยิงใส่ไปอีกนัดหนึ่ง
ตัวทางฝั่งนายจักรีเจ้าของโรงงานบอกว่า

เพราะพ่อลูกเนี่ยจะมาทำร้ายเขาก่อน
สาเหตุจริงแล้วคือเหมือนว่าเขาเหมือนทะเลาะกันกับแฟนผมกับลูกน้องก่อนแล้วผมก็บอกว่าใจเย็นกลับไปก่อนแล้วค่อยคุยกันแล้วเพราะเรามาทำงานทำอะไรมากันนะครับเหมือนว่าเขาก็อารมณ์หัวเสียกันปุ๊บแล้วแฟนผมก็ประตู
มันก็เลื่อนปิดเปิดไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ทะเลาะกันเหมือนทะเลาะกันเหมือนจะมีปากมีเสียงนะครับก็เหมือนกันทะเลาะกับลูกน้องก่อนผมก็เลยบอก

เด้งออกเด้งอะไรออกนะก็คือผมจ่ายเขาเวลา

เหลือไว้ค้างไว้หมื่นหนึ่งเตรียมตังค์มาจะมาจ่ายตังค์ให้แล้วแล้วบอกให้เขามาแก้แต่นี้ว่าถ้าผมจ่ายตังค์ก่อนเขาจะไม่ค่อยมาแก้เขาบอกนะครับ
นี่ก็คือข้อมูลจากทางฝั่งนายจักรีผู้ก่อเหตุที่เป็นเจ้าของโรงงานปุ๋ยนะคะ
ก็ฟังข้อมูลจากทางฝั่งผู้ก่อเหตุให้ครบถ้วนก่อนแล้วก็แล้วกัน

ทีมข่าวได้คุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะนางสิริพรนะคะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุพ่อลูกผู้รับเหมาทำประตูไฟฟ้าเนี่ย
เบิกเงินค่าติดตั้งประตูไฟฟ้าที่ค้างอยู่หนึ่งหมื่นบาท
แต่ประตูเนี่ยมันมีปัญหามันใช้งานไม่ได้
ก็เลยให้ซ่อมประตูให้ดีก่อนถึงจะจ่ายเงิน
ทีนี้ก็เลยทะเลาะกันกับภรรยาของเจ้าของโรงงานนะคะ
ตัวเจ้าของโรงงานที่เป็นสามีก็เลยออกมาห้าม
กลายเป็นว่าถูกสองพ่อลูกผู้รับเหมาเนี่ยท้าตีท้าต่อย
ด้วยความโมโหสามีเธอเข้าไปเอาปืนในบ้านออกมายิงขู่
ยิงถูกล้อรถกระบะของสองพ่อลูก
สองพ่อลูกก็เลยไม่พอใจปรีเข้ามาหาสามีเธอพยายามจะทำร้ายร่างกาย
สามีเธอก็เลยยิงสวนไปเข้าลำตัวพ่อลูกอะนะคะ
คนละนัดบาดเจ็บทั้งคู่
ยืนยันว่าสามีเธอไม่ได้ใจร้อนนะ

แต่สองพ่อลูกก็ท้าตีท้าต่อยจริง

แก ไม่ได้อารมณ์ร้ายเลย แกออกมาห้ามด้วยว่าเขาว่าว่าพวกหนู ใช่ไหมเออเขาว่าพวกหนูอยู่แล้วตอนนี้น้องก็เลยบอกว่าพี่คุยกับพี่ผู้หญิงดีๆก็ได้นะทำไมพี่ต้องพูดพูดกูมึงด้วย อะไรอย่างเงี้ย เขาขึ้นกูมึงแล้ว
ผมก็สวนขึ้นไปว่า พี่พูดอย่างนี้

เขาก็ถามผมว่ามึงเป็นใครแล้วเขาก็จะ
ปีเข้ามาต่อย ต่อยเราเหรอ ครับแต่พอดีพี่เขาห้าม

แล้วเฮียเขาทำเขาพูดอะไรก่อนไหมครับ
เขาก็บอกใจเย็นครับเขาพยายามเขาบอกใจ

พักหนึ่งเดี๋ยวเงินอาจจะจ่ายนะครับเขา

ทำประตูให้เสร็จเหมือนเขาอะยั่วยุครับครับเลย

เดี๋ยวมึงไปต่อยกับกูข้างนอกไหมเอาไหม

ทีมข่าวได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันด้วยนะคะ
ชพรสุวรรณโชธอายุเจ็ดสิบ
บอกว่าตอนเกิดเหตุเธอหลับอยู่ในบ้าน

ได้ยินเสียงปืนดังประมาณสักสามสี่นัด
แล้วก็มีเสียงคนเอะอะโวยวาย
พอถามก็ได้ข้อมูลมาว่าสองพ่อลูกช่างทำประตู
ถูกนายจักรีเจ้าของโรงงานยิงได้รับบาดเจ็บ

ได้ยินแค่เสียงปืนลูกสาวเล่าให้ฟัง
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการทวงเงินค่า

อาจจะมีการพูดจาหยาบใส่กันก็เลยเกิดเหตุแบบนี้
หลายเดือนก่อนเห็นนายจักรีเจ้าของโรงงาน
ว่าจ้างช่างมาทำประตูไฟฟ้าหน้าโรงงานจริง

เจ้าของโรงงานก็ใช้งานประตูได้นะ
เห็นว่าประตูมันก็เปิดปิดได้ตามปกติ
ส่วนตัวเนี่ยเพื่อนบ้านบอกว่า
ถ้าจ้างแล้วคนจ้างเองนี่แหละ
ก็ควรจะจ่ายเงินค่าจ้างให้มันจบไป
ถ้าประตูมันมีปัญหาจริงก็แจ้งช่างให้มาซ่อม
มันคนละส่วนกันค่าจ้างก็ส่วนค่าจ้าง

แต่เธอก็แค่เป็นมุมมองความเห็นของเพื่อนบ้านนะนะ

ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นยังไงกันแน่
เอาล่ะทีนี้มาฟังข้อมูลจากทางฝั่งคนเจ็บกันบ้างนะคะ
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปคุยกับนางสาวสมพิษ
แสงสุริยาอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นทั้งภรรยาและแม่ของคนเจ็บ
คือคนเจ็บสองคนเป็นพ่อลูกกัน
เธอก็ไปรอเยี่ยมลูกชายกับสามีตั้งแต่เช้า
ตอนนี้อาการทั้งคู่ยังน่าเป็นห่วงนะคะ
เธอก็เลยเล่าเรื่องราวให้ฟังทั้งน้ำตาแบบนี้
บอกว่าขอให้ฟังเรื่องราวจากมุมเธอด้วย

ให้เธอกับสามีไปติดตั้งประตูไฟฟ้า ราคาหกหมื่นบาท
หนึ่งธันวาคมปีที่แล้วเธอกับสามีก็ไปติดตั้งประตูไฟฟ้าให้
ได้รับเงินแค่ครึ่งเดียวคือสามหมื่นบาทสี่ธันวาคมปีที่แล้ว
ติดตั้งประตูเสร็จก็ได้รับเงินเพิ่มอีกสองหมื่นบาท
ทีนี้ยังเหลืออยู่หมื่นนึงตลอดระยะเวลาตั้งแต่สี่ธันวาคมจนถึงทุกวันนี้
กับสามีพยายามจะทวงเงินหนึ่งหมื่นที่เหลือค่ะแต่ยังไม่ได้เงินสักที
เพราะว่านายจักรีกับภรรยาไม่ค่อยอยู่โรงงานด้วย จนกระทั่งเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ
สามีกับลูกชายเลยเห็นว่าอ้าวนายจักรีกับภรรยาอยู่บ้านแล้วนี่
ทวงถามเงินที่ค้างอยู่ดีกว่า แต่คุยกันไม่ลงตัว ครับ
สามีเธอถูกยิงจนล้มลงลูกชายเห็นเหตุการณ์จะเข้าไปช่วย
แต่ถูกยิงซ้ำเธอบอกว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แค่เรื่องเงินที่มันค้างกันอยู่หมื่นนึงเนี่ยไม่เห็นต้องถึงขั้นยิงกันเลย
ส่วนประเด็นที่นายจักรีอ้างว่าประตูไฟฟ้ามันใช้งานไม่ได้
ยืนยันว่าก่อนหน้านี้ ตัวนายจักรีไม่เห็นเคยบอกเลย
ว่าประตูมันใช้งานไม่ได้ วันเกิดเหตุสามีเธอก็อุตส่าห์ช่วยเช็คระบบให้นะ
ประตูก็ทำงานได้ปกติสามีเธอถามภรรยานายจักรีว่า
รีโมทเป็นไหมก็ไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเหตุรุนแรงถึงขั้นมายิงกัน
ยืนยันว่าไม่ได้มีประเด็นอื่นแอบแฝงจริงนะ
นายจักรีเนี่ยเป็นลูกค้าประจำด้วยซ้ำครั้งนี้ไม่เข้าใจ
ทำไมเงินหมื่นนึงไม่ยอมจ่ายสักทีหลายเดือนมากแล้วด้วย
เธอก็ได้แต่ภาวนาให้ลูกชายเธอฟื้นขึ้นมาสงสารลูกชายเธอมาก
ลูกชายไม่รู้เรื่องด้วยจริงก็แค่ไปเป็นเพื่อนพ่อ
กลับกลายเป็นว่าถูกนายจักรียิงใส่ภรรยาของคนเจ็บทั้งสอง
ของคนเจ็บเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นแม่ของคนเจ็บอีกคนอะนะ
เป็นทั้งภรรยาเป็นทั้งแม่เนี่ยค่ะเธอบอกว่ามุมเธอนะ
มองว่าเหตุการณ์นี้จะบอกว่าป้องกันตัวไม่ได้
เพราะว่าทางฝ่ายเธอเนี่ยสองพ่อลูกเนี่ย
ไม่ได้มีอาวุธอะไรด้วยซ้ำจะป้องกันตัวยังไง
ถ้าแค่สมมุติจะมีการทะเลาะกันทำร้ายกัน
แต่ยิงปืนใส่เนี่ยมันป้องกันตัวเกินกว่าเหตุหรือเปล่า ก็พอดีผ่านจะไปทำงานจะไปทำงานเลยไปนักนั้นหน่อยนึง ก็คงเข้าไปดูประตูเขาแหละเขาก็คงบอกประตูเขาไม่ดีหรือไงก็ไม่รู้หรือว่าจะไปดูเงินก็ไม่รู้เขาเขาออกจากบ้านเขาไม่ได้บอกเขาก็น่าจะทำเกินกว่าเหตุเนาะยิงพ่อแล้วยังยิงยิงลูกอะเพราะลูกมันก็ไม่ได้รู้เรื่องเนาะ ก็ลูกอาการหนักอะ เป็นตายเท่ากัน
ปลอดภัยไหมก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ลูกเราก็ยังพร้อมที่จะไปตลอดเหมือนกัน

เพราะพ่อเขาก็เสียใจตรงนี้อยู่

ทำไมต้องไปยิงลูกเขาอย่างนี้
นี่จากข้อมูลก็ดูเหมือนว่า

ตำรวจสพเขาสมิงก็แจ้งข้อหาในจักรีพยายามฆ่านะคะ
และเรื่องของการครอบครองปืนพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ภรรยาของนายจักรีก็ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวเพื่อที่จะสู้คดีกันต่อ
ทางฝั่งเขาเขาก็อ้างว่าเขาป้องกันตัวจริงอะไรแบบนี้
ข้อมูลทั้งสองฝั่งก็เลยยังไม่ค่อยสอดคล้องกันเท่าไหร่ ครับ